เสพติดเวลาเสพเข้าไปแล้วเนี่ยสมองสมองไปหมดนะ ใช่
ถึงขนาดว่านุ่มคนนี้ไปอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านของร้านนี้
แล้วไปไล่ใครรู้ไหมไปไล่เจ้าของร้านตัวจริงอะ เอ้า
ไปไล่อยู่แบบนั้นคุณผู้ชมมาลองดูเหตุการณ์ครับ
นี่คุณผู้ชมเขาไม่ได้ชื่อนายอมนะ
เขาชื่ออม ก็คือนายอม เอ่อ เอาเหรอ อ่า
มาโวยวายโวยวายมาร้านร้านชำแห่งนี้ครับ
ซึ่งไม่ใช่ร้านของเขา เป็นร้านของนางจิรวรรณ ค่ะ

หกทับสองครับริมถนนสายชลประธาน
แล้วพี่จิรวรรณเจ้าของร้านตัวจริงก็เล่าให้ฟังว่า
เหตุเกิดเย็นวันพุธที่ผ่านมา สิบสาม กันยายน

แล้วจู่มาอารวาสไล่ลูกของเธอที่อยู่ในร้านอะ
ไปแล้วเด็กวิ่ง ไปแล้วเด็กวิ่งแล้ว
แล้วก็มาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน

คุณผู้ชมจะเห็นว่าจังหวะที่เขาเดินมาตรงตู้แช่นะ
ตู้แช่แล้วก็เปิดหยิบน้ำอารมณ์ไปแล้วก็ยาเส้นหยิบไปด้วย
เบื้องต้นพี่จิรวรรณแจ้งความไว้แล้วที่สภ.พระพรหมครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวในอมได้

ในอมยอมรับว่าผมเสพยาไปสามเม็ดครับ
โอ้โหสามเม็ดจำไม่ได้เลยนะ

ส่วนพ่อและแม่ของนายอมยอมรับว่า
ลูกอมของฉันเนี่ยติดยาเคยพาไปบำบัดแล้ว
แต่พอออกมาสงสัยบำบัดไม่ได้ผลนะคุณผู้ชม
กลับไปเสพอีกแล้วคราวนี้ต้มน้ำท่อมกิน
เสริมเข้าไปอีก แล้วก็มีอาการป่วยทางจิตครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่ของนายอมคาดว่า
ในอมเอาเงินที่ทำงานรับจ้างก่อสร้าง

แล้วก็อารวาสในร้านชำไปก่อเหตุถือมีดพระนะ เดินแกว่ง
ไปแกว่งมาบนถนนชาวบ้านเขาก็กลัวกันสิ แต่คุณพ่อคุณแม่ยินดีให้เจ้าหน้าที่นำตัวลูกเนี่ยไปรักษาครับเพราะว่า พ่อแม่ก็ห้ามเท่าไหร่ลูกก็ไม่ฟัง
ในอมยินยอมถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาครับ
รับปากจริงป่ะเนี่ยโอมจริงเปล่า
เขารับปากกับที่บ้านว่าครั้งนี้นะ
ครั้งนี้ผมออกมาจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครับ